อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเกิดขึ้นกับสามหนุ่มนักศึกษากศน.
คือไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วครับ
แล้วก็ตอนออกมาก็จะถอยรถมอเตอร์ไซค์ออก
ปรากฏว่ารถกระบะคันข้างหลังก็จะถอยออกเหมือนกัน
ทีนี้ต่างคนต่างไม่ยอมนะฮะต่างคนต่างจะถอย
สุดท้ายยิงกันครับ

หนุ่มนักเรียนกศนบาดเจ็บไปสามเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะฮะก็เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้หลังเที่ยงคืนครับ
ขณะที่สายตรวจของสพขุนทะเล
เขาออกกวดขันสถานบันเทิงให้ปิดตามเวลาของกฎหมาย
มาถึงหน้าสารบันเทิงแห่งนี้นะครับ

ในพื้นที่หมู่แปดตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังสถานบันเทิงปิด
และคนในร้านออกมาจะเอารถเพื่อจะขับกลับบ้านกัน
มีวัยรุ่นชายสามคนนั่งคล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์
และถูกผู้ชายสวมเสื้อยืดสีขาวซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
ยืนอยู่ท้ายรถกระบะนะครับ
จริงเขากำลังบอกเพื่อนถอยแต่มอเตอร์ไซค์ขวาง
ก็เลยมีเรื่องกับมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นทั้งสามคน
หลังจากนั้นผู้ชายเสื้อขาวเดินกลับไปที่รถ
เอาอาวุธปืนยิงใส่วัยรุ่นทั้งสามคนเลยคุณ
ทั้งสามคนบาดเจ็บนะฮะก็คือนายสิทธิกรหรือว่าปูอายุสิบเก้าปี
คนนี้อาการไม่สาหัสเพราะว่าถูกยิงที่สะบักขวา
คนที่สองถูกยิงเข้าที่แขนก็คือนายธนาคิมอายุสิบเก้าปี
แล้วก็ที่กรามแล้วก็หน้าท้องแล้วก็ที่ก้นคนนี้อาการสาหัส
ทั้งสองเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะฮะ
และนายกิติพงศ์หรือว่าคิงอายุ สิบเก้า ปี

ถูกยิงที่หน้าท้องและโคนขาด้านซ้าย
คนนี้เป็นนักศึกษากศน.
ต่อมาเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปด
ร่วมกันกับพนักงานสอบสวนตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบปลอกกระสุนปืนขนาด

ครบเลยฮะที่ยิงใส่กันไปนะครับ

ก็คือนายปียพงศ์ปานแป้นอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกควบคุมตัวไปที่สพขุนทะเล

ตอนที่เจ้าหน้าที่สายตรวจกำลังตรวจอยู่พอดี
จากการซักถามนะฮะผู้บาดเจ็บ
ทราบว่าหลังพากันออกจากสถานบันเทิง

เขาก็กำลังพยายามโบกรถกระบะเนี่ย
ของเพื่อนเขาแหละให้ถอยออกเหมือนกัน

ก็เลยมีการตะโกนด่าทอกันไปด่าทอกันมา
แล้วผู้ก่อเหตุก็ไปหยิบปืนในรถออกมายิงนะครับ

วันนี้ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกัน
ตอนนั้นก็มาพบคนเจ็บสองรายเพราะว่าอีกคนนึงเพื่อนนำส่งโรงพยาบาลสุราธานีไปก่อนหน้านี้แล้ว
ที่เหลือหนึ่งในนั้นมีแผลถูกยิงเข้าที่หน้าท้องแขนแล้วก็แผ่นหลังไม่รู้สึกตัวก็อาการสาหัสแล้วครับ
ส่วนอีกคนถูกยิงเข้าที่ใต้คางหน้าอกแขนแล้วก็สะโพก

จึงได้ช่วยการประถมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลต่อไป
ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นกับนายปียพงศ์คุณ
เพราะว่าสาดกระสุนเลยนะคุณนะ
สาดกระสุนก่อนจะสอบสวนปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ต้องดูอาการของคนถูกยิงด้วยนะครับ